สำหรับภัยในค่ำคืนนี้นั้นเป็นภัยที่มาพร้อมกับภัยแรง
นั่นก็คือเหตุการณ์ดินซุดถนนพัง
ซึ่งตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นหลายต่อหลายครั้ง
ก่อนอื่นต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะครับว่าเหตุการณ์เหล่านี้นั้นส่วนใหญ่เนี่ยนะครับจะเกิดขึ้นบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างนะครับ
หากเรามาดูจากแผนที่เนี่ยนะครับจะพบว่าเหตุการณ์เหล่านี้จะเกิดขึ้นตั้งแต่บริเวณจังหวัดอ่างทองครับ
ไล่ยาวลงมาจนถึงบริเวณอ่าวไทยกินพื้นที่เป็นวงกว้างเลยทีเดียวนะครับ
จากฝั่งตะวันตกแถวบริเวณอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐม
ไล่ยาวไปยังฝั่งตะวันออกแถวบริเวณจังหวัดชนบุรี
รวมไปถึงในบริเวณจังหวัดนครนายกพื้นที่เหล่านี้แหละครับ
ถ้าหากเราไปตรวจสอบดูก็พบว่ามีลักษณะชั้นดิน
เป็นดินเหนียวอ่อนไม่คงที่นะครับ
ความสูงก็อยู่ที่ประมาณแปดไปจนถึงสิบสองเมตร
ลักษณะแบบนี้เองเลยครับจึงเอื้อต่อการที่จะสามารถ
เกิดการสไลด์ของดินรวมไปถึงเหตุการณ์
เกิดถนนซุดในบริเวณดังกล่าวนะครับ

ก็จะมีการออกแบบทั้งความกว้าง

ตามวัตถุประสงค์ของกรมชลประธานนะครับ

ก็จะออกแบบมาสำหรับใช้สัญจร
เพื่อให้ชาวบ้านนั้นสามารถที่จะขับขี่

ไม่ใช่ถนนสายหลักดังนั้นความแข็งแรง
และความคงทนจึงไม่มากนัก

โดยยิ่งกว้างมากก็จะทำให้ฐานลาดเอียงนั้น

ค้ำจุนส่วนบริเวณตลิ่งไว้ได้

จะมีความลาดชันประมาณ สี่สิบห้า องศานะครับ

ทีนี้เรามาดูตัวปัญหาสำคัญครับ

้นคลองประมาณ๕๘เมตรนะครับ
มีการปูด้วยยางมะตอย

ดินลูกรังรวมไปถึงหินคลุก

เซนติเมตรนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับ
จากภาพจำลองดังกล่าวถ้าหากเรามาพิจารณาแล้ว

มีทั้งมวลดินรวมไปถึงมวลน้ำ

โดยมีน้ำที่อยู่ในคลองนั้นเป็นตัว
กั้นถนนไว้เป็นตัวดันถนนไว้นะครับ
แน่นอนครับถ้าหากปริมาณน้ำลดลง
จนหมดเนี่ยนะครับก็จะทำให้แรงดันดินเหนียวที่อยู่บริเวณรากฐานใกล้กับริมตลิ่งนั้นเกิดการคืนตัวอย่างช้าๆครับสิ่งที่ค่อยๆเกิดขึ้นก็คือรอยแตกครับจน

คลองรวมไปถึงริมตลิ่งนั้น
ก็จะเอาชนะถนนที่อยู่ด้านบนครับ

เกิดการพังทลายอย่างที่เห็นแบบนี้แหละครับ

วิธีในการเยียวยาอย่างแรก
ก็คือเรื่องของการปิดถนน

การปรับสภาพดินให้มีความลาดเอียง
หรือว่าใช้วิธีเข็มปูพรม
และหากสังเกตว่าถนนใกล้ตลิ่งยุบตัว

ต้องออกห่างไม่ใช้ถนนเส้นทางนั้นนะครับ

น้ำฝนก็จะมีการไหลเข้าไป
ตามรอยแตกจนทำให้ดินสไลด์

และนี่แหละครับคือหนึ่งในหลายปัจจัยเลยทีเดียว

ดินซุดถนนพังซึ่งในระยะนี้
คงต้องเพิ่มความระมัดระวัง
ยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่ายังอยู่ในช่วงที่เราต้องเผชิญกับภาวะภัยแล้งที่มีแนวโน้มว่าอาจจะต้องเผชิญกันต่อไปอีกห้าเดือนเลยทีเดียว
ทั้งหมดนี้นะครับอาจจะกลายเป็นภัยที่อยู่ใกล้ตัวกว่าที่คุณคิด
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ